นะรวด สิบเก้า เกมติดต่อกันด้วยนะครับ

รีรัมย์ไม่ใช่มิดฟิลด์นะครับ บุกขึ้นมาทันทีครับ

วิชครับ ฟรีคิกโรเจริโอโยนเข้ามาลูกนี้ต้องออกมาตัดนะครับ
แล้วยิงซ้ำไม่ตรงกรอบครับโดยโกซุนกิ จังหวะยิงนี่
โยนให้จักรพันธ์แก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเปิดลูกนี้ก็ยังติดผู้เล่นของล้านช้าง
บอลปิ้นมา ใจกลางอากาศลูกนี้ครับ ไม่เข้ากรอบครับ
โคซุนกิเบิ้ลทางลึกมาเอาแล้วครับไม่มีธงหลุดแบบนี้

สินว่ายังไงครับ ดูจากภาษากายแล้ว เดียโก้
ลูกนี้ไม่เหลือครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับนาทีที่สามสิบแปด
บุรีรัมย์นั้นได้ประตูที่ต้องการครับ ขึ้นนำล้านช้าง
เปิดคนเดิมครับโรเจริโอ ในจังหวะสำคัญ
เปิดเข้ามาให้กับเดียโก้ตามแผนเลยครับ
ได้ยิงแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไปติดผู้เล่นของล้านช้าง

ไม่ทันนะครับสุดท้ายจบอันดับสี่ของฤดูกาล
โรเจริโอเปิดมาลูกเกือบจะถึงศีรษะของเดียโก้เต็มๆ
โรซุนกิเตะโดนไม่เต็มมงทิ้งออกมา
แถวสองเก็บมงหนุนครับอานนท์กลับตัวยิงเลย

ขวาสุดเติมขึ้นมาแล้วครับยศวัฒน์บนทา
เปิดอีกครั้งมาที่เดียโก้พักเก็บเอาไว้ได้
กลับคืนแล้วยิงอัดลูกนี้เอ้าบอลปิ้น

ประตูที่สองที่ต้องการครับโดยโกซุนกิ

ทำให้สุขทวีขุนดารานั้นครับ
บุรีรัมย์นำสองประตูต่อศูนย์ครับ
ยิงเต็มข้อลูกนี้ครับ

ติดขานิดนึงแต่ว่าบอลมันไม่พ้นวิถีกรอบประตูครับ
นำสองประตูสองประตูต่อศูนย์สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด

ให้มาแล้วมงโดยโคซูกิ
หลุดกรอบออกไปครับ

เอาละครับหลุดไปได้แล้วไหลลูกนี้ได้ยิง
โอ้โห เกือบไปแล้วครับจังหวะของสุขพร

ถึงเส้นหลังหักข้อให้กับโรเจริโอยิงลูกนี้โอ้โหหลุดกรอบครับ
ทำสวยนี่จังหวะนี้เกือบได้ลูกที่สามครับ
สองนาทีกว่าแล้วนะครับ แล้วก็เป็นแอคชั่นสุดท้ายครับ
กับการเปิดบอลของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ
คว้าแชมป์ โตต้าแม่โขงคลับบุรีรัมย์
และทั้งหมดนี้ครับคือการถ่ายทอดสดนะครับ
เราพบกันใหม่นะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีกับการถ่ายทอดสด

ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้นะครับ